วันนี้ค่ะจะไปทำความรู้จักกับนักกีฬาดาวรุ่งหนึ่งคนนะคะที่มีจุดเริ่มต้นกับกีฬาเป็นเรื่องของรายได้ค่ะก็คือน้องไนท์นะคะปัทมานันทอินเป็นนักกีฬาเรือพายจากจังหวัดนนทบุรีนะคะแต่ว่าพอเล่นไปเล่นมานะคะน้องไนท์บอกว่าตอนนี้มองถึงชัยชนะจากเกมกีฬามากกว่ารายได้ไปแล้วนะคะติดตามเรื่องนี้จากรายงานค่ะ
จากความตั้งใจและกระหายในชัยชนะ
แม้ว่าคำว่ากีฬากับตัวเธอจะเริ่มต้นกับเรื่องของรายได้
เพื่อมาช่วยเหลือครอบครัวก็ตาม

นักกีฬาเรือพายสาวชาวกำแพงเพชรวัย สิบแปด ปี
ทุนเดิมชอบการเล่นกีฬาอยู่แล้ว
แต่ประจวบเหมาะที่เป็นพี่สาวคนโตของครอบครัว

อยากจะช่วยแบ่งเบาภาระของครอบครัว
จึงเห็นว่าความชอบกีฬาและรายได้ที่จะเกิดขึ้นจากกีฬา

มวยไทยคือกีฬาชนิดแรกที่ไนท์ปัธมา

โดยมีลุงซึ่งเป็นนักมวยอาชีพช่วยสอนให้
จากนั้นได้มีโอกาสร่วมค่ายสอทวีโชคจนแข็งแกร่ง

เมื่อเข้าเรียนในโรงเรียนกีฬานครนนท์วิทยา หก
ซึ่งไม่เปิดสอนในวิชามวยไทย
ทำให้ไม่ได้สารต่อวิชามวยที่ร่ำเรียนมา
หันไปสนใจกีฬาเรือพายแทน
ซึ่งโรงเรียนแห่งนี้เปิดสอนได้ไม่นาน
แม้จะเปลี่ยนจากมวยไทยมาเป็นเรือพาย
ปัธมายังคงมองไปที่คำว่าชัยชนะเสมอ
ถือว่ารายได้เป็นผลพลอยได้
ทำให้เธอนั้นมุ่งมั่นฝึกซ้อมอย่างจริงจัง
ส่วนรายได้จากชัยชนะในเกมกีฬา
ส่งให้ครอบครัวไม่เคยขาด

สมมุติว่าได้เงินเดือนอะไรอย่างนี้ค่ะ

ส่วนมากจะให้พ่อแม่มากกว่าเก็บไว้กับตัวเอง

ปัธมานันทอินประสบความสำเร็จ
กับการก้าวมาติดทีมชาติไทยแล้ว
ส่วนผลงานดีที่สุดในซีเกมคือที่พม่า
ซึ่งเธอยังคงต้องฝึกฝนพัฒนาตัวเอง
เพื่อตามล่าเหรียญทองซีเกมต่อไป
ก็เหรียญทองซีเกมนี่ก็เป็นจุดเป้าหมายสูงสุดแล้วค่ะ
แล้วก็อาจจะคงที่ให้มันไปเรื่อยค่ะ
พยายามทำให้ดีขึ้นไปเรื่อยขึ้นอีกค่ะ

เราต้องคนเรามีต้องเดินขึ้นไปเรื่อยค่ะ
จากเรื่องรายได้และความรักในกีฬา
ด้วยวัย สิบแปด ปีถือว่ามาไกลแล้ว

ก้าวต่อไปคือการสร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทย
ในฐานะนักกีฬาเรือพายหญิง